มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะโอ้โหเมื่อวานนี้
ต้องบอกเลยเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นหนึ่งประเด็นการเมืองที่คนจับตา
ให้ความสนใจมากๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยเรียกว่าเป็นนักการเมืองแบบเต็มตัวแล้ว ใช่
เพราะว่าสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคแบบตลอดชีพ พรรครทสช รวมไทยสร้างชาติ
แล้วเมื่อวานนะคุณผู้ชมขึ้นเวทีนะโอ้โหที่พี่เบิร์ตบอกอะไรนะมีเซอร์ไพรส์

โอ้โหเมื่อวานนี้คนจับตาดูมาก
จริงค่ะ คือคนข้างล่างนี่ปรบมือปรบมือกันเป็นระยะระยะหยอดคำหวานขนาดนี้ค่ะอ่า
ฝากหัวใจน้อยๆของเราไปด้วย ขอบคุณมากๆวันนี้นอนหลับมาแล้ว

เออตัดสินใจนาน

แต่ผมจะมาพัฒนาประเทศ

นี่ผมจำได้เมื่อวานผมฟังผมฟังฟังฟัง

มีทั้งที่พีคพลิกแล้วพลิกอีก
พีคที่สุดพีคที่สุดในโลกก็มี

นี่คือบทบาทการเป็นนักการเมือง

นักการเมืองครั้งแรกอะไรเบิร์ตเขาเป็นนายกมาแล้ว
ที่เป็นสมาชิกพักการเมือง

แล้วถึงบอกไงพอสมัครแล้วปั๊บ
สมาชิกตลอดชีพไปเลย

จะต้องมีแบบเอออารักของอารักษาอะไร

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสมัครเป็นสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติ
แล้วก็ใส่เสื้อพักค่ะขึ้นเวทีแบบนี้กล่าวปราศัยครั้งแรก
นายกบอกเมื่อวานด้วยนะว่านี่เป็นการที่ผมมาพูดต่อหน้าคนเยอะขนาดนี้
มากที่สุดเลยเพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะพูดผ่านคนเยอะก็จริง
แต่ผ่านการถ่ายทอด เออผ่านทีวีนี่ค่ะแล้วนายกบอกว่า ครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่สมัครเป็นสมาชิกพักการเมือง
แล้วก็เลือกที่จะอยู่พักนี้แหละค่ะรวมไทยสร้างชาติ
วันนี้ดีใจตื้นตันใจตื่นเต้นแบบไม่เคยเป็นมาก่อนเลย
เพราะว่ากลัวว่าความรักที่ได้จากทุกคนกับความรักที่ผมมีให้เนี่ย
มันจะเพียงพอกันหรือเปล่า ผมรักทุกคน แล้วก็ยอมรับนะ ครับ โอ้โห
นอนไม่หลับมาหลายวันสุดท้ายตัดสินใจมาอยู่พักรวมไทยสร้างชาติ
มั่นใจผู้บริหารพรรคค่ะ ครับ แล้วก็ยืนยันด้วยว่า
ไม่ได้อยากเป็นผู้ยิ่งใหญ่ไม่ได้ต้องการเป็นไม่ได้ต้องการผลประโยชน์อะไร
ไม่ได้ต้องการอำนาจอะไรเพราะว่าที่ผ่านมาผมก็มีมา มากมายตลอดแล้ว อ่า
แต่ที่ต้องมาวันนี้ผมน่ะเคารพในกระบวนการประชาธิปไตย
และประเทศไทยต้องไปต่อ ผมไม่ได้อยากเป็นนายก นี่ไง
แต่อยากแก้ไขประเทศอยากแก้ไขปัญหาประเทศให้กับชาวบ้าน
แล้วก็แน่นอนว่าผมมายืนตรงนี้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
และรักประชาชน ท่านบอกว่าที่เข้ามาทำเป็นนายกเนี่ย
บอกว่าได้เจอปัญหาท่านยอมรับว่ามีปัญหามากจริง
มากจริงมากจริงถ้าใช้คำแบบนี้เลยนะ
แล้วเมื่อวานนายกหนีงานมาไม่ใช่นะครับ
เมื่อวานนายกรัฐมนตรีท่านยื่นลากิจครึ่งวัน

ขนาดมางานยังมารถส่วนตัวไม่ใช่รถหลวง
ถึงบอกไงบอกว่าไม่ต้องเอารถหลวงมา
ไม่ต้องมีกองอารักษาอะไรคือมาแบบปกติเลย
แล้วก่อนจะจบข่าวนี้ผมอยากจะมีท่อนหนึ่ง
ให้สำหรับคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงตู่ก่อนจบข่าวนี้ครับ

ไว้ ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
รวมไทย รวมไทย รวมไทย สวัสดีครับ
แฟนลุงตู่ชอบไหมฮะนี่ผมตั้งตั้งใจตัดมาฝากเลย
โดยที่ก็เสียตังค์เหมือนคนอื่นเขานะ เออ

ไว้ ไม่บอกมา

จะได้เห็นพลเอกประยุจันทร์โอชาไปประชันวิสัยทัศน์ไหม
ลีลาปลาใสนี่แหละ อยากจะดูอยากจะดู ต้องยังไง คุณผู้ชมเกาะติดไปกับเรา
พร้อมกันกับทางไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะ
เกาะติดการเลือกตั้งครั้งสำคัญนะคะ ครับ